สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะคุณจูด้งค่ะ สวัสดีคุณจูด้งแล้วก็คุณชิสาครับ
มากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าวโอ้โหเริ่มต้นวันจันทร์แบบพิเศษจริง
จริงวันนี้นะครับคู่กัดสะบัดข่าวได้รับโอกาสดีจริงนะมาแล้วคุณจูโด
ผมจูด้งนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่จากโครงการไทยรัฐตามล่าหาคอเล่านั่นเองนะครับ
นี่ต้องบอกเลยว่าคุณจูด้งเทพฤษเนี่ย
เขาไม่ธรรมดา เป็นหนึ่งในสองของผู้ที่เขาร่วมโครงการไทยรัฐเฟ้นหาคอเล่า ที่เขาเนี่ยตามหาคนเล่าข่าวเก่งๆ ยังไงครับ เออ
เล่าเรื่องสนุกทั่วประเทศเป็นพันคนเนี่ย

ท้ายที่สุดได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ไง

เล่า กันน่ะโอ้ย แต่สุดท้ายแล้วคุณมานั่งอยู่ตรงนี้

รายการคู่กัดสะบัดข่าวติดตามด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษนอกเหนือจากมีคุณจูด้งแล้วนะครับ
วันนี้เรามีของรางวัลมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วย
ติดตามเลยในช่วงของรายการคู่กัดสะบัดข่าว
อยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าคุณผู้ชมมีไลน์ไทยรัฐได้ยัง

ถ้ายังไม่มีรีบแอดไลน์กันเลยนะครับ
เพราะว่าสามารถแสดงความคิดเห็นในประเด็นคำถามในแต่ละวัน
เดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสำหรับวันนี้
วันนี้เราชวนคุณผู้ชมคุยดีกว่าประเด็นที่กำลังฮิตเลย

อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนให้โลกจำ

มาเลยคุณอยากจะกินที่ไหนถ้าเป็นผมผมชอบกินในน้ำ
ทำไมอะ สะบัดกินหมุนติ้วเลย โอ้ไม่ใช่ตัวตะ
เออจูด้งกินที่ไหนคุณจูด้งอยากกินที่ไหนกินในน้ำเหมือนคุณชนะไหม เอาอย่างนี้
ส่งกันมานะครับความเห็นของคุณผู้ชมเนี่ยแล้วอย่าลืมนะ
แนบท้ายมาด้วยกับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชม
ผมพูดง่ายเลยคุณเข้าไปที่ช่องเพิ่มเพื่อน
อ่าส่งกันเข้ามาแบบนี้แล้วก็บอกเบอร์โทรด้วยแต่ไม่ต้องห่วง
ว่าเบอร์โทรของคุณนั้นจะปรากฏหน้าจอ

แต่ว่าคนทั่วไปคุณผู้ชมจะไม่เห็น
เห็นแค่เฉพาะข้อความที่ส่งกันเข้ามานะคะ

แล้วก็คำตอบไหนที่กระตุกจิตกระชาก

มูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน สอง รางวัล
ส่งมาแล้วเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ท้ายรายการวันนี้แน่นอนค่ะ
นี้ละกันนะอยากจะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณพร้อมกันนะขอบคุณครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ปังไปทั่วกลับมาบ้านเรามาดูเรื่องเดือดกันหน่อยคุณชนะ
โอ้เดือดมากเลยคุณชิสาเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อวันก่อนนี่เองครับ
กู้ภัยสองกลุ่มยกพวกตีกันแล้วที่สำคัญมีคนเสียชีวิตด้วยครับ
รถนะครับผู้กองตึงนะครับ ดูนะครับนี่ครับ ดูครับดูครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ
โอ้โห เหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายเลย

คุณได้ยินไหมเสียงแก้วแบบเสียงแก้วแตกเหมือนฟาดใส่กันอะ
แล้วก็มีเสียงเบิ้ลเครื่องด้วยคุณ

มีผู้บาดเจ็บแล้วล่าสุดมีผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่อยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นช่วงประมาณสักตีหนึ่งยี่สิบ
เกิดเหตุปะทะกันนะฮะระหว่างอาสาสมัครกู้ภัยสองกลุ่มก็คือ
กลุ่มหนึ่งมูลนิธิปอเต็กตึงกับมูลนิธิสยามรวมใจ
ตีกันตรงนี้ที่บริเวณถนนเกษมราชหน้าห้างโลตัสสาขาพระรามสี่เขตคลองเตยครับ
อย่างที่เห็นในคลิปฮะทั้งการทุบตีรถปลาขวดแก้วเสียงปืนดังด้วยนะ
ตำรวจสนทองหล่อแล้วก็ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งได้เข้าระงับเหตุครับ
เพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นถนนหกเลนนะ
พื้นเนี่ยเต็มไปด้วยเศษอิดแล้วก็เศษแก้วเกลือนเต็มถนนเลย
แล้วยังพบผู้บาดเจ็บเจ็บสาหัสเนี่ยนะฮะหนึ่งคนก็คือนายชุนชนะโชติพรมนะครับ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ
ถูกยิงเข้าที่กลางอกเลยคุณชิสาคุณจูด้งโอ้แล้วก็ถูกนำตัวเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรแต่ล่าสุดอย่างที่ผมบอกฮะ
มีรายงานเมื่อประมาณสักตีสี่ครึ่งว่านายชุนชนะเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
จากนี้มีผู้บาดเจ็บอีกสามรายถูกส่งโรงพยาบาลหัวเฉียวฮะ
ทีนี้ต้องไปตามต่อแล้วว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไปสอบถามอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเพื่อนของผู้ได้รับบาดเจ็บนี่แหละ
เขาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะตอนที่กำลังไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ฝ่ายมูลนิธิคู่กรณีก็แจ้งเหตุมานะคะแจ้งเหตุเท็จถึงสี่เหตุ
บอกว่าพอแจ้งมาแบบนี้ก็เกิดความวุ่นวายสิคะ
เกิดความวุ่นวายให้กับมูลนิธิปอเต็กตึงรวมทั้งตำรวจด้วย
โดยเหตุสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเรื่องกันเนี่ยนะคะก็คืออุบัติเหตุชนรถชนกันบริเวณหน้าโลตัสพระรามสี่
พอแจ้งมาแบบนี้กู้ภัยต้องรีบไปสิ
พอไปถึงที่เกิดเหตุกลับถูกคู่กรณีนั้นดักยิงต่อหน้าต่อตาตำรวจนะคะ
จนเพื่อนอะได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนตำรวจที่มาถึง
ฝ่ายอาสาสมัครมูลนิธิสยามร่วมใจก็หลบหนีไปแล้วหลบหนีจากจุดเกิด
เหตุไปหมดเลยอะ นั่นคือข้อมูลจากทางฝั่งปเต็กตึง

แล้วไปพบกับข้อความแชทของกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ใช่ค่ะเนี่ยหลักฐานชั้นดีเลยค่ะ
ส่วนปมปัญหาของทั้งสองมูลนิธิเนี่ย

มีความขัดแย้งกันมาหลายเดือนแล้วนะจากการที่มูลนิธิสยามรวมใจ
ตั้งทีมปฏิบัติการรับส่งผู้ป่วยจุดทองหล่อขึ้นใหม่
ซึ่งมันทับซ้อนกับมูลนิธิเดิมโดยอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ย
เขายังได้นำเอกสารสรุปการประชุมของศูนย์บริการการแพทย์กรุงเทพมหานคร

ศูนย์เอราวันเนี่ยแหละค่ะที่ระบุแล้วนะว่าตัวแทนมูลนิธิสยามรวมใจ
ยินยอมจะระงับการเปิดจุดสอนอทองหล่อไว้ก่อน
คือประมาณว่าก็คุยกันแล้วก็เคลียร์กันลงตัวแล้วเรื่องของเส้นทาง
แต่สุดท้ายก็มาเกิดความขัดแย้งแล้วก็ตีกันตรงนี้
เขาก็เอาเอกสารมายืนยันว่าเขามีการพูดคุยกันแล้ว
ทางด้านตำรวจนะครับเขาได้กั้นพื้นที่เอาไว้ก่อนนะครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
แล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุก่อน
ส่วนกรณีที่ยังไม่เข้าไปจับกลุ่มคนยิงเนี่ยคือเขารู้แล้วนะ
เขารู้นะว่าใครเป็นคนยิงตอนนี้ทราบตัวแล้วนะ
แล้วก็รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนแต่ตำรวจยังไม่ได้เข้าไปจับ
เพราะว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลแล้วก็อยู่ในช่วงยามวิการ
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขอสารอนุมัติหมายจับก่อนครับ
ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็คงต้องรอฟังคำชี้แจงจากทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
นำมาให้ดูไม่ได้โทษฝ่ายใดเพราะเราเชื่อว่าพี่กู้ภัยเองเนี่ยก็ทำงานด้วยใจ

แต่เมื่อมีเหตุแบบนี้ก็คงจะต้องเจรจากลายเกลียดแล้วคุยกัน
มันเป็นเหตุค่อนข้างอุกอาจในคุณชิสาคุณจูด้ง

นะคะเดี๋ยวรอความคืบหน้าเดี๋ยวเรามาเสนอให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ

มาเรื่องนี้ก็ร้อนพอกับอากาศหน้าร้อนเลยค่ะยังไง
เรื่องของคนใจร้อนเออพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะกับพี่รายเดอร์ใช้มอเตอร์ไซค์สัญจรเหมือนกัน
แต่สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทะเลาวิวาสกันแบบนี้ค่ะ

แบบนี้เลยดูคลิปหลักฐาน
ดูเหมือนว่าพี่รายเดอร์เนี่ยจะสาวหมัดใส่พี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เตะซ้ำนะ
แต่คาดว่างานนี้มันมีต้นต่อก็คือว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเลี้ยวแต่ไม่เปิดไฟไง
พี่รายเดอร์เลยไม่พอใจนะคะ
ก็สาวหมัดต่อยกันไปเตะกันซ้ำ
สุดท้ายมีพนักงานปั๊มมาห้าม
แต่ก็ห้ามไม่ได้อยู่ดีค่ะแถมยังโดนแบบทำร้ายร่างกายไปอีกนะคะ
เรื่องของการทะเลาะวิวาสก็เหมือนกับเขาบอกไงว่าถ้าเปิดไฟ

คือทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแบบนี้คุณชนะ
คือพออารมณ์ขึ้นแล้วเนี่ยเอาผมบอกไว้ก่อนนะ
เรื่องของคู่กรณีกันบนท้องถนนเนี่ย
คือมาตกลงกันเนี่ยด้วยอารมณ์เนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
แล้วสุดท้ายก็ลงเอยด้วยความรุนแรงแบบนี้
พร้อมก็มีข้อความเอาไว้นะครับ
แต่ผมไม่ขออ่านแล้วกันมันเป็นข้อความที่ดูแล้ว

แต่อย่างนี้ละกันผมบอกไว้ก่อนว่าไม่สนับสนุนความรุนแรง
แต่เขาเอามาให้เป็นข่าวแบบนี้เพื่อให้ดูเพื่อฝากเตือนกัน

ไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะเพราะว่าทะเลาะสุดท้าย
เดี๋ยวสองฝ่ายพอเป็นข่าวเผลอ
ผมบอกแบบนี้ไม่ได้ว่าชี้นำนะพี่รายเดอร์
ทางฝั่งต้นสังกัดเขาเห็นภาพอย่างนี้เนี่ย
เผลองานไม่ได้ทำ ส่วนพี่วิน มันอาจจะกระทบต่ออาชีพการงานนะ
ไม่รู้เหมือนกันทางเจ้าของวินเขายังจะให้ขับขี่อยู่หรือเปล่า
ทีนี้เรื่องนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนถ่ายคลิปนะ
วันเกิดอะไรยังไงเขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มวันที่สิบหกเมษายนนะคะ
เขาได้ยินเสียงของคู่กรณีเนี่ยนะคะคือขี่รถไล่กันมาทั้งคู่เลย
แล้วก็โวยวายมีปากมีเสียงกันว่าเหมือนกับขับรถปาดหน้า
สุดท้ายก็ไปจอดหน้าตู้จ่ายน้ำมันในปั๊มน้ำมันนี่แหละ
แล้วคนที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะเป็นฝ่ายเปิดเกมคือวางมวยคือต่อยก่อน

หลังจากนั้นนะคุณชิสาคุณจูด้งคือเพื่อนเขาน่ะ รวมทั้งเด็กปั๊ม
ก็พยายามเข้าไปห้ามทั้งคู่ต่างคนต่างก็เข้าไปช่วยแหละไม่อยากให้ทะเลาะกัน
แต่ทางรายเดอร์เนี่ยเอาจริงเขาหยุดแล้วนะแต่ดูทางฝั่งพี่วินเนี่ยอารมณ์ขึ้นแล้วไง
ลักษณะเหมือนคนที่ขับวินมามีอาวุธด้วยลักษณะเป็นมีด
เขากลัวจะไปทงไปแทงเข้ามันจะเรื่องใหญ่กว่านี้ไง
ก็ดีที่พี่เขาดึงมือพี่วินเอาไว้ก่อนกลัวเหตุมันจะบานปลายครับ
ส่วนส่วนตัวของคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการขี่รถปาดหน้ากันแหละ
เพราะดูทรงแล้วเนี่ยนะเหมือนกับว่าไม่คงไม่รู้จักกันมาก่อน
คงจะเป็นเพราะอุบัติเหตุบนท้องถนนน่ะนะคะ
แต่หลังจากที่ทั้งคู่สงบสติอารมณ์ได้แล้วนะคะพี่วินก็ขี่รถออกไป
ส่วนรายเดอร์เหมือนจะไม่ยอมอะเขาขี่ตามออกไปอีกไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปก่อเหตุอะไรข้างหน้าอีกไหมอะค่ะ
ก็ฝากเตือนกันนะเพราะสุดท้ายทะเลาะกันเป็นเหตุแล้วก็เป็นคลิปแล้วก็มาเป็นข่าวสุดท้าย
มันจะไม่มีงานทำเอานะ ไม่ดีต่อทั้งคู่อะทั้งเจ็บ
ตัวด้วยเสียเวลาเสียเงินบางทีอาจจะเสียอาชีพอย่างที่บอก

เตือนกันไว้ตรงนี้เป็นห่วงบรรยายกันนะคะ

จากเรื่องตีกันยับแล้วครับไปเรื่องข้างรักกันยับบ้าง

ข้างรักธรรมดาไม่ผิดแต่ว่าผู้ชายคนนี้ครับ
เขาไปข้างรักแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ครับ
แล้วก็ตามตื้อไม่เลิกเลยนะครับ
ขนาดที่ว่ามาบอกรักต่อหน้าสามีเขาเลยนะฮะ
ย
หยุดนะจะทำอะไรอะ ตา
ก็ตามมาจีบหนูอะ เกี่ยวมึง
ตาชอบมาบอกรักหนูตอนหน้าผัวหนูยืนอยู่อะ
ผัวเขาอยู่บอกรักอ้อมนะ

เฮ้ย นี่ครับ

เนี่ยดูดิฮะคลิปนี้เนี่ยคุณอ้อมแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้นะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเขาไลฟ์สดขณะที่ถูกตะเปียกเนี่ย
ชายผู้สูงอายุเข้ามาจีบพูดจาแทะโลมา

ขณะที่จะเข้ามาลวนลามด้วยนะ
แต่ว่าดีที่สามีของเธอนั้นยืนอยู่ด้วยนะครับ
ก็เลยออกมาห้ามปลามแล้วก็ตักเตือนตะเปี๊ยกว่าตะเปี๊ยก
ทำอะไรแบบนี้ทำไม่ได้
ชายผู้สูงอายุในคลิปตาเปี๊ยกนั่นแหละบอก

จะทำร้ายสามีของเธอนะฮะ

ทีนี้ตำรวจเขาก็มาถึงที่เกิดเหตุ

แล้วก็เดินเข้ามาบอกอ้อมจ๋าฉันรักเธอนะ
บอกรักแบบนี้สามีของเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ได้ยินด้วยนะเออแล้วก็เกิดความไม่
พอใจสิครับผมมาบอกรักต่อหน้าสามีคนอื่นแบบนี้ก็เลยเข้ามาตักเตือน
แต่ตะเปี๊ยกไม่ฟังแล้วก็ไปหาท่อนไม้ปีก็มาทำร้ายเธอ
เขาก็เลยเนี่ยนะแจ้งตำรวจมาถึงตาเปียงเนี่ยก็โอ๊ยหนีไปไหนไม่รู้โอ้หายไม่เจอเลย

ก็ต้อง ฝากญาติ นะครับแล้วคน ที่เกี่ยวข้อง ช่วยดูแล หน่อยเนาะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ให้มาได้เลยนะคะตลาด
คือตะเปี๊ยกแกน่าจะถือคติที่ว่า จีบคนมีคู่ดีกว่าจีบคนโสด ว่า
คือถ้าจีบคนโสดเนี่ยศัตรูมีเป็นแสนคนโสดคนจีบเยอะไง
แต่ถ้าจีบคนมีคู่เอ้ามีศัตรูแค่คนเดียว
ก็คือสามีหรือแฟนเขานั่นแหละคุณยึดคตินี้ป่ะเนี่ย
คุณผู้ชมเตือนภัยสาวกันหน่อยเวลาเข้าห้องน้ำต้องระวังให้ดี
บางทีจะไปเจอโรคจิตเข้าครับ
โอ้โหน่ากลัวมากนะ

นี่ครับคลิปนี้ฮะเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับเขามาโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่า
หนุ่มคนนี้เป็นชาวเมียนมาแอบถ่ายคลิปในห้องน้ำผู้หญิง
ซึ่งอยู่แถวห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรัชดาพิเศษ

เสียหายเขาก็ไม่ยอมดิวิ่งตามแบบนี้
สุดท้ายไม่พ้นมือตำรวจล็อกตำรวจจับไว้ได้แล้วไปพบว่าในโทรศัพท์มือถือของเขา

ภัยสังคมเอามาฝากเตือนกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละในเมืองใหญ่แบบนี้ค่ะก็มักจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราอยู่อย่างเป็นกังวล
เลยอยากจะชวนชวนคุณผู้ชมหน่อยสะท้อนปัญหาคนกรุงหน่อยได้ไหมคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเมืองหลวงในกรุงเทพมหานคร
เผื่อว่าจะเป็นประเด็นให้ผู้ว่าเนี่ยนะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ดีครับ
นี่เลยค่ะกับกิจกรรมเนี่ยปัญหามหานครจากใจคนกรุง
ใช่ครับแล้วก็ผู้โชคดีนะครับนี่นะฮะ
นี่คือร่วมสะท้อนแบบนี้นะสะท้อนปัญหามหานครจากใจคนกรุงนะ
แล้วก็ตอบคำถามตามขั้นตอน ก็ร่วมทำโพลนี้ไปด้วยกันนะฮะเออ
เริ่มกันจริงตั้งแต่วันก่อนแล้ว ส่งมาได้เลย
ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนฮะไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็ไทยรัฐกรุ๊ปในเครือทั้งหมดเนี่ยก็
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสะท้อนปัญหาไปสู่กับผู้ว่าคนใหม่ที่เราจะไปเลือกกัน
ได้แก้ปัญหาตรงจุดตรงใจกันนะคะ
แล้วอย่าลืมผมย้ำตรงนี้ส่งข้อความกันมาไลน์เนี่ยนะฮะ
ผู้โชคดีสองท่านตั้งห้าร้อยบาทบอกมาหน่อยกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนให้โลกจำ

เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเบรกสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม

ส่งข้อความมาเบรกนี้แหละเดี๋ยวเราจะประกาศผู้โชคดีกัน

ไอ้คนนี้เขาเล่าสิเขาขอเล่าอะ
ไปดูคลิปผ่อนคลายคลายเครียดกันหน่อยกับ
หนุ่มน้อยสาวหวานคนหนึ่งเป็นเยาวรุ่นหน้ารถ
ที่เต้นถึงกับเอวเคล
ด
โอ้โฮเฮ้ยโยกจนเอวพังก็ไม่ได้ใจเธอเลยนะ
บ
โอ้โห โยกจนเอวพังก็ไม่ได้ใจเธอเลยนะ
ต้องโยกแบบคุณชนะนี่ครับคุณผู้ชมดูสิฮะ
ดูดูเอวคุณชนะพริ้วจริง
เก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่

เออแต่

ก็คือ

นะครับ ค่ะขอบคุณผู้สนับ

แล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ

เจอหรือยังคนที่ใช่

สวัสดีครับ